มาอีกแล้วค่ะลูกชายอายุตั้งสี่สิบสองปีแล้วค่ะ
เป็นธาตุยาบ้าคลุมคลั่งใช้มีดมีดพระด้ามยาวอะ
ไล่จะฟันพ่อกับแม่ตัวเองพ่อแม่บังเกิดเกล้า
สุดท้ายตำรวจต้องมาช่วยรวบตัวค่ะ
ออกมาออกมา ออกมาออกมาเร็วเดี๋ยวเลยนะ
หลังโผเลยครับหลังขึ้นเลยหลังขึ้นเลย วางวาง วาง วางนะ วาง ลงหลังเลยลงหลัง

อายุสี่สิบสองปีเนี่ยนะคะเป็นลูกชายของบ้านนี้
อายุสี่สิบสองปีแล้วนะเป็นธาตุยาคลั่ง
จะทำร้ายพ่อแม่ตัวเองสุดท้ายค่ะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังหรือว่าชุดสวาท
เห็นไหมต้องบุกขึ้นไประเบียงชั้นสองของบ้านแบบนั้นนะคะ
ควบคุมตัวนายวิสูจน์นะคะแต่ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
จับกลุ่มได้ง่ายคือตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง
ก็ร่วมกันนะคะตอนแรกรออยู่ด้านล่างดูท่าไม่ดีแล้ว
สูจน์ไม่ยอมลงมาค่ะเนี่ยเห็นไหมพังประตูเข้าไปแบบนี้แหละค่ะ
ตอนแรกใช้ ใช้ยากันยุงฉีดเข้าไปก่อนแต่นายวิสูจน์เนี่ย
ไม่ตอบสนองไม่สะทกสถานนะ ระหว่างที่ชุดสวาทเนี่ย
ดันประตู แล้วมี ลักษณะคือมีตู้เนี่ยมากั้นประตูไว้นะคะ
บุกเข้าไปปรากฏว่านายวิสุเนี่ยกระโดดออกมา ประตูชั้นสองหน้าบ้าน
แล้วก็วิ่งไปในสวนปามหลังบ้านอีกค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไล่ล่า
จนค่ำนะฮะ นู่นนู่นไปแล้วไปแล้วนะคะ ยังไม่สิ้นฤทธิ์
สุดท้ายพอค่ำเสร็จปุ๊บก็ต้องยุติการค้นหาไปก่อน
เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายนะคะ คือมันมืดค่ำ
แล้วเขาก็มีอาวุธติดตัวด้วยนะคะกระทั่งช่วงสายวันนี้ค่ะ
มีคนไปพบนายวิสูตรซึ่งพกมีดมาด้วยนั่งอยู่หน้าบ้านของชาวบ้านนั่นน่ะ
ก็เลยแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยประสานเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มนะคะ
วิสูจน์วิ่งหนีอีกแต่เจ้าหน้าที่ขู่ว่าถ้าเกิดว่าไม่หยุดนะเดี๋ยวจะใช้ปืน
วิสูจน์ค่ะก็เลยยอมให้จับกลุ่มแต่โดยดีนะคะ
เจ้าตัวยอมรับบอกว่าเคยเข้ารับการบำบัดอาการ การติดยาเสพติดแล้ว
แต่พอกลับไปเสพติดอีกเนี่ยมันก็เลยเกิดอาการคลุ้มคลั่งแบบนี้ค่ะ